แต่คนเลี้ยงสุนัขเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเห็บ
บางทีเราก็ดูแลรักษาความสะอาดแหละ

มันมาเข้าหูเราเนี่ยสิคุณผู้ชม

ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมนำเสนอภาพนี้นะ

เห็บหมามันเข้าไปอยู่ในรูหูคน
แล้วเราก็คีบออกมาวางเอาไว้

แล้วก็แคปชั่นข้อความบอกว่า
หน้าฝนนี้ใครเลี้ยงหมาไว้ต้องดูดีๆระวังเห็บหมาเข้าหูอย่างรายนี้
เข้าไปในช่องหูดูดเลือดจนตัวโตพร้อมที่จะวางไข่รุ่นต่อไปด้วยอ่ะคุณ

หมอบอกนะว่าคนไข้ปวดทรมานมากก็เลยมาพบแพทย์
ถึงรู้สาเหตุที่ปวดหูก็เลยเอาออกมาได้นะคะ
ทางคุณหมอคีบออกมาคุณหมอบอกเลยว่าตัวแบบเปล่งปลั่งอุดมสมบูรณ์มากจริง
เห็นแบบนี้ก็ต้องเตือนล่ะค่ะคนที่รักสุนัขรักแมวรักขนาดไหน
ก็ต้องรักตัวเองดูดีรู้จักวิธีป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่าพวกแมลงสัตว์มีพิษต่างมันก็อาจจะนำเชื้อโรคมาสู่เราได้
ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคหูอักเสบหรือเชื้อราในช่องหู
ถ้าหากเป็นเห็บและเป็นหมัดสุนัขเนี่ยก็ยิ่งจะอันตรายเพิ่มขึ้น
เพราะว่าน้ำลายของหมัดเนี่ยจะก่อให้เกิดอาการคันอย่างมาก
ส่วนเห็บค่ะจะมีเชื้อแบคทีเรียที่เมื่อเข้าสู่กระแสเลือด
ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นอันตรายต่อไปอีก
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันถ้าหากนะ มีอาการเบื้องต้น
คือถ้าเกิดว่าเจออาการแบบนี้เห็บหมัดเข้าหูเนี่ยนะคะ
ปฐมพยาบาลก่อนนะคะก็คือเอียงศีรษะข้างที่แมลงนี่แหละ
เข้าหูไปก่อนใช้เบบี้ออยน้ำมันมะกอกน้ำมันพืช
หรือว่ายาหยอดหูค่อยๆหยดลงไป หยดลงไป โดยดึงใบหูไปด้านหลังอะค่ะอืม
เอียงแล้วก็ดึงไปด้านหลังนะคะเพื่อที่จะให้รูหูมันอยู่ในแนวตรง
พอตรงปุ๊บแมลงก็ตามหมัดเห็บก็ตามมันไต่ไปไม่ได้
มันลื่นด้วยมันตรงด้วยค่ะมันก็จะออกมาในที่สุดนะคะ
ก็คือให้พยายามเบื้องต้นไปก่อนนะคะแต่ต้องเตือนแบบนี้
ไม่ควรที่จะทำอย่างรุนแรงเพราะว่าถ้าหากว่าทำแรงเกินไป
บางทีมันดิ้นหนีเข้าไปอีก เอาพูดง่ายๆคือบางคนเอาไอ้คัตตันบัตอะ
แทงเข้าไปในหูคันก็หมุนแบบนั้น
หวัดเสียวนะคะเอาเป็นว่าถ้ามีอาการดูแล้วไม่ชอบมาพากลอย่างนี้
ให้รีบหาคุณหมอเถอะค่ะน่าจะปลอดภัยต่อตัวเรามากกว่า
และที่สำคัญนะก็คือระมัดระวังแล้วกันรักขนาดไหนคุณก็ดูแลความสะอาด

เออนะก็ต้องฝากเตือนกันด้วยนะคะ